ส่วนสองคนนี้ค่ะพฤติกรรมก็อุกอาจมากแล้วก็ยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ
สองคนนี้เป็นนักโทษชายโรยตัวลงมาจากกำแพงของเรือนจำ
ยังกันในหนังอะค่ะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะสองคนนะคะ ครับ
คนนึงจะเห็นชัดว่าเหมือนกับมีรอยสักเต็มตัวเลยนี่
เห็นรอยสักเขาไหมคะ เต็มเลยรอยสักนี่ อ๋อนี่แผ่นหลังเขาเหรอ
โอ้โหโดดไปแล้ว อีกคนนึงใส่กางเกงในตัวเดียวเลย นี่ค่ะ ครับ
พอลงมาถึงพื้นเนี่ยนะทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนี
นี่อีกคนนึงมาแล้ว อีกคนนึงใส่กางเกงในตัวเดียวลงมา นี่คนหนึ่ง
เรือนจำที่กระบี่ค่ะครับส่วนกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
เดี๋ยวจะเห็นเลยนักโทษชายสองคนนี้ วิ่งนี่ค่ะ
ข้ามถนนค่ะนี่ค่อยเดินด้วยอะไรด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะคะเรือนจำกระบี่นะคะ
นี่นะคะนักโทษชายสองคนนี้
ชื่อว่านักโทษชายอานนท์เดนมาร์ทอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ
ถูกจับคดีค้ายาเสพติดเมื่อสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะปีนี้ล่ะค่ะ
ถูกจับในพื้นที่สพอ่าวนางจังหวัดกระบี
ส่วนอีกคนนึงนักโทษชายมณฑลขันสมานอายุสี่สิบ
เป็นชาวอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ถูกจับคดียาเสพติดเหมือนกัน
ในพื้นที่สพปลายพระยาจังหวัดกระบี่
นะคะ กำแพงที่นักโทษชายสองคนนี้ปีนออกมาเป็นด้านหลังค่ะ
ด้านหลังของเรือนนอนชายนะคะ
มีผ้าห่มนักโทษสีน้ำเงินสามผืนมัดต่อต่อกันคุณผู้ชม
แล้วพาดอยู่บนกำแพงอืม
ถนนคอนกรีตด้านล่างด้านล่างของกำแพงนะคะยังอยู่ในเขตเรือนจำ
แล้วก็เป็นส่วนของบ้านพักเจ้าหน้าที่เรือนจำค่ะ
เจ้าหน้าที่เรือนจำมารู้ว่านักโทษชายหายไปตอนตีสามเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสี่สิบ
มารู้ตอนตีสามก็เพราะว่าช่วงตีสามถึงหกโมงเช้าอะค่ะ
เป็นช่วงที่ผู้คุมเรือนจำจะต้องไปตรวจสอบที่เรือนนอนของนักโทษ
เดินเดินดูอ้าวนักโทษชายหายไปสองคน
โซ่ตรวนเนี่ยถอดเอาไว้นะคะครับมีร่องรอยการหลบหนีหลายจุดเลยค่ะ
กว่าจะมาถึงกำแพงเรือนจำตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
เหมือนกับต้องแหกซี่ลูกกรงเรือนนอนออกมา
ต้องฝ่าลวดหนามออกมานะกว่าจะมาถึงจุดที่เราเห็นภาพว่าโรยตัวลงมาจากกำแพงอะค่ะ
พอถึงปั๊บเนี่ยมันจะมี กำแพง กำแพงสูงๆใช่ไหมก็ยังมีลวดหนามอีก

เรือนนอนของนักโทษชายเนี่ยนะคะมีซี่ลูกกรงหน้าต่างถูกตัดออกไปหนึ่งซี่
แล้วทั้งคู่ก็ปีนมาจากจุดนั้นค่ะแล้วก็ต้องแหวกแนวลวดหนามด้วยนะคะ
ที่อยู่หลังเรือนนอนแล้วก็ต้องวิ่งไปจนถึงกำแพง
ต่อตัวกันค่ะเอาผ้าห่มพาดบนกำแพงแล้วปีนออกมาตามภาพในกล้องวงจรปิด
ศึกษาจังหวัดกระบี่ที่อยู่ติดกันกับเรือนจำแล้วก็ปีนออกไป
ริมถนนแล้วก็หลบหนีค่ะนี่นะคะ ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนนะคะ
เพราะมีเบาะแสว่าเหมือนของเหมือนทั้งคู่เนี่ยกลับไปที่บ้านที่อำเภอปลายพระยา
เป็นบ้านของนายมณฑลนะคะแต่ยังไม่เจอยังจับไม่ได้นะ

ใช่ถอดโซ่ตรวนทิ้งเอาไว้

รั้วรวดหนามปกติเขาจะปล่อยกระแสไฟฟ้าหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะ
นี่คือมาได้เลยนะผ่านไปได้เลยนะฮะ